นี้มากับเมียแล้วก็ลูกค่ะ

ลั่นวาจาหลุดมาแล้วนะคะ
เรื่องของเพศลูกคนที่สามของบ้านแม่ชมพู่นี่ไง

หลายคนอยากรู้ว่าน้องชื่ออะไรนะคะ
ใบ้เพศมาแล้วว่าเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ
แล้วก็เห็นบอกว่าคุณพ่อเขาเนี่ยมีชื่อไว้ในใจแล้วด้วย
แต่บรรดาแฟนคลับอย่างพวกเราก็อยากจะรู้จะได้ซ้อมเรียกกันไว้ก่อนเออ
และแฟนคลับจับตามองเป็นพิเศษค่ะ

ไม่ต้องสืบค่ะคุณพ่อน็อตวิสรุธเดี๋ยวก็หลุดอีกแล้วค่ะ
เรียกว่าตามมาดูตามส่องกันหน่อยดีกว่า
ช่วงนี้พ่อน็อตแม่ชมเขายกครอบครัวไปทัวร์สวิสเตอร์แลนด์กันอยู่คุณผู้ชม

และระหว่างที่พ่อน็อตลงรูปแบบรัวนะคุณ
ทั้งภาพเดี่ยวภาพเล่นกับลูกชายสายฟ้าพายุ
คุณผู้ชมดูแคปชั่นไม่มีอะไรมีแต่อีโมติคอน

นี่คือสายฟ้าหิมะพายุส่วนภาพอีกเซต
นี่จะบอกเลยเป็นพ่อน็อตนะฮะหิมะแล้วก็พายุ
คุณดูสัญลักษณ์หิมะมาติดกันแบบนี้
ชาวเน็ตตอบเอ๊ะแล้วเอ๊แห่กันมาคอมเมนต์บอกว่าสัญลักษณ์นี้มีความในอะไรหรือเปล่า
คุณพ่อแอบหลุดอีกแล้วหรือเปล่าหลุดบอกชื่อลูกสาวหรือเปล่า
เนี่ยหลายคนเดาเหมือนพี่แจ๊คเลยบอกว่าลูกสาวคนเล็กของบ้าน
หรือว่าจะชื่อน้องสโน เพราะเป็นรูปเกล็ดหิมะไงนะคะ
หรือจริงสัญลักษณ์สโนที่คุณพ่อใส่ไว้เนี่ยนะคะ
อาจจะหมายถึงบรรยากาศหิมะตกสวยมันก็เป็นไปได้
แต่ที่แน่นะคะแฟนคลับพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าพ่อเนาะเนี่ย
หล่อทะลุหิมะแบบสุดเลย หรือที่ฉันคิดให้อีกชื่อนึง จริง
ชื่อไทยถ้าคุณพ่อลงรูปสโนแบบนี้ใช่ไหม
น้องอาจจะชื่อบัวหิมะ น้องสโหน่อะไรอย่างนี้ลงแกล้งหลอกหรือเปล่าคุณพ่อ
นั่นสิเดี๋ยวเราจะคอยส่องไอจีคุณพ่อน็อตเรื่อยนะคะ
ไม่แน่บางวันอาจจะโป๊แตกขึ้นมาก็ได้